คุณผู้ชมครับจากการตรวจสอบจากระบบพยากรณ์อากาศไทยรัฐทีวี
แม้ว่าหลายพื้นที่ในช่วงเช้าตรู่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นหนาว
แต่ว่าช่วงบ่ายวันนี้นะครับจากลักษณะอากาศในช่วงฤดูหนาวนั้นทำให้เมฆค่อนข้างน้อย
แสงจึงแรงเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะแสงแดดรวมไปถึงอากาศก็จะร้อนขึ้นในหลายพื้นที่
โดยจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
คำนวณไปช่วงเวลาที่อุณหภูมิสูงที่สุดของวันนี้
ก็คือช่วงเวลาประมาณสามโมงบ่ายสามโมงครับ
ปรากฏว่าอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณพื้นที่ภาคกลางอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ในพื้นที่ภาคตะวันออกรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้น
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบสามองศาเซลเซียต
ตอนบนครับในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนถึงภาคเหนือตอนกลางอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบ องศาเซลเซียต
ส่วนพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสอง องศาเซลเซียต
เริ่มต้นบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับในบริเวณจังหวัดเชียงใหม่

ไปที่บริเวณจังหวัดอุบลราชธานีรวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง
กรุงเทพมหานครอยู่ที่ หกจุดแปด อยู่ในระดับสูงนะครับ
ล่องใต้มาบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนในบริเวณจังหวัดประจวบคิริขันธ์
หัวหินอยู่ที่ แปดจุดเก้า ระดับสูงมากนะครับ
ไปต่อกันที่สงขลาครับอยู่ที่ระดับ สิบ สูงมากเช่นเดียวกัน
แนะนำให้เลือกเสื้อผ้าที่ระบายความร้อนได้ง่าย

เพราะว่าแสงแดดที่จ้าอาจจะทำให้สายตาพร่ามัวได้
ที่สำคัญอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วย
เพราะว่าแสงแดดที่แรงแบบนี้

อาจจะทำให้ผิวแสบแดงได้

ณขณะนี้พบการก่อตัวของกลุ่มฝนหนึ่งจุด
ก็คือในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราช

อนที่มาตกในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ

กับยะลาอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษนะครับ

หลังจากนั้นช่วงเย็นกลุ่มฝนก็จะค่อยหายไปครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ
ในวันนี้สูงสุดจะไปอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียสท้องฟ้า
แดดค่อนข้างแรงอากาศก็จะร้อนเป็นพิเศษยัง
ใครที่จะไปก็พกน้ำไปด้วยนะครับ